ก็เปิดหัวเอาเลิกเอาใช้ก่อนกับการแข่งขันที่สิงคโปร์
ก็เป็นเกมที่เราติดตามเชียร์กันแล้วสนุกมากเลยนะครับสำหรับ
ในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาถ่ายเท่าสดทางหน้าจอไทยรัฐทีวีด้วยครับ
เป็นการแข่งขันในคู่รองนะครับสแตม รุ่นอะตอมเวทครับรุ่นเล็ก
ที่สุดของ ONE Championship ซึ่งมีเฉพาะผู้หญิงด้วย เป็น World Grand Prix
นะครับหาแชมป์ในรายการนี้ไปชิงแชมป์โลกกับทางแอนชิล่าลีครับ
ที่ลาพักตอนนี้อยู่เพราะเธอคลอดลูกแล้วก็อยู่ช่วงพักฟื้น
ครับสแตมเจอกับริตูโฟกานักกีฬาจากอินเดียซึ่งอยู่ในสังกัดของ
ทางอีโวฟ และสุดท้ายนี่คือช็อตสำคัญนะครับ เมื่อเธอใส่อาร์ม
บาลิตูโฟกาดนะครับติดล็อกตรงนี้แล้วก็ขอยอมแพ้ครับ แพ้
Submission ไปนะครับก็ทำให้ทางฝั่งของสแตมนั้นจะได้สิทธิ์ใน
การชิงแชมป์โลกกับแองเจล่าลีในช่วงต้นปีหน้านะครับ